ความเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ

ไปยื่นสารแพ่งขอให้ท่านไต่สวนฉุกเฉินนะครับ
กรณีไปวิจารณ์นโยบายกัญชาของพักภูมิใจไทย
ส่วนคดีกับทนายตั้ม
นี่ครับไปกับทนายเปี๊ยกฮะ
ทนายอนัญชัยชัยเดชครับ
ไปยื่นสารอาญานะครับฟ้องหมินประมาท
เรียกเงินหนึ่งร้อยล้านบาทครับ
จากการแถลงข่าวพาดพิงเรื่องถุงเงินหกล้านบาทครับ

ไปกับนายอนัญชัยชายเดชทนายความนะครับ

ต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษในข้อหามินประมาท
แล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทครับ

ลงคำขอโทษนายชูวิทย์ในสื่อมวลชน

ประกอบด้วยสื่อโทรทัศน์สิบสำนัก
หนังสือพิมพ์สิบสี่สำนัก

จัดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลายครั้ง
เช่นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม
โดยกล่าวหาว่านายชูวิทย์รับเงิน
ยังกล่าวหาว่าลูกชายของนายชูวิทย์นะครับ
รับโอนเงินสกุลดิจิทัล
เป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง
ต่อคนทั้งคู่ ศาลรับฟ้องคดีนะครับณไต่สวนวันที่ สิบ
มิถุนายนเวลา สิบสามนาฬิกาโดยนายชูวิทย์ยืนยันว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาด
ต้องการนำเงินหนึ่งร้อยล้านบาทนี้ไปทำบุญแม้ว่านายสิทธานั้นจะมาขอโทษ
ภายหลังก็ตามส่วนวันจันทร์ที่สิบเมษายนนี้จะไปยื่นร้องต่อสภาทนายความ
ให้สอบมัญญาตินายสิทธาครับ
นายตั้มไม่ได้มีความจริงใจ ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ และหาลูกความโดยวิธีการแปลกๆการเป็นทนายความนั้น ผมพบทนายความเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมเจอเยอะที่สุด และคุณอนาชัยเนี่ย ก็เป็นทนายความที่มีคุณธรรมผมไม่ได้ชมกันเอง แต่ความเป็นคุณธรรมนั้นมันไม่สามารถสอนกันได้ครับ
ทนายตั้มนั้นจะต้องเรียนรู้คำว่าคุณธรรมให้ดี ในอาชีพทนายความ
ซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องใช้คุณธรรมอย่างสูง คือผมอโหสิกรรมไม่ได้
ผมได้เงินเนี่ยผมจะเอาไปทำบุญ ก็จะเอาไปทำบุญอีกแล้วครับ
ถ้าได้เงินมาผมยืนยันว่าผมไม่ใช้แม้แต่บาทเดียว
แต่ผมจะเอาไปทำบุญ ทำให้โรงพยาบาลทำให้ ที่ต่างๆ
หลังจากที่นายชูวิทยื่นฟ้องทนายตั้มแล้วนะครับ
นายชุวิตก็ ไปกับนายสกลชัยลิมศรีสวรรค์นะครับ
เป็นทนายความอีกคนนะครับไปยื่นคำร้องต่อสารแพ่ง
ขอเพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
โดยร้องขอให้ศาลท่านเปิดไต่สวนฉุกเฉิน
กรณีที่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวพรรคภูมิใจไทย
ร้องขอห้ามนายชูวิทย์พูดถึงนโยบายกัญชาเสรีในช่วงระหว่างการหาเสียง
ล่าสุดศาลแพ่งนัดไต่สวนฉุกเฉิน
และนายชีวิตจะเข้ารับการ ไต่สวน ในฐานะพยาน ด้วยตัวเองครับ ทนายตั้ม นั้นจะต้องเรียนรู้คำว่าคุณธรรมให้ดี